อย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารต่างๆร้านค้าต่างๆที่เขาจะต้องไปลงทะเบียนเนี่ย
กับกิจกรรมกับโครงการนี้ ซึ่งต้องจำชื่อใหม่แล้วนะคุณ

ที่ผ่านมาเนี่ยเออเราไปเที่ยวกันเนี่ยอันนั้นพักไว้ก่อน
ชื่ออะไรที่คุณผู้ชมเคยจำมาพักไว้ก่อนจำชื่อนี้ชื่อเดียวค่ะ

และจำชื่อนี้ไว้มันจะเป็นเว็บไซต์ให้ท่านไปลงทะเบียนนะฮะ
แต่ตอนนี้ประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวอย่าเพิ่งไปลงทะเบียน
ยังวันนี้วันแรกค่ะหนึ่งกรกฎาคมให้ผู้ประกอบการโรงแรม
ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารได้ไปลงทะเบียนก่อน
แล้วประชาชนอย่างเราจะไปเที่ยวกัน ครับ
เดี๋ยวรอเลยคุณผู้ชม สิบห้า กรกฎาคมนี้

คนจะต้องแบบเหมือนกับอัดอั้นแล้วก็อยากไปเที่ยวมากนะคะ
คือตอนนี้ที่ให้ผู้ประกอบการก่อนนะครับเพราะว่า
จะต้องไปลงทะเบียนตามเงื่อนไข
ผู้ประกอบการจะเข้าร่วมโครงการหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ก็มีทั้งที่พักนะครับร้านต่างแล้วก็เรื่องของการโดยสาร
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถโดยสารหรือว่ารถเช่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันก็มีส่วนที่รัฐจ่ายให้ด้วย
ส่วนที่เราที่จะไปเที่ยวต้องจ่ายเอง
เขามีเงินกินเงินเที่ยวให้ด้วย
แต่ที่บอกว่าหลายคนใจจดใจจ่อเพราะอะไรรู้ไหม
คือเมื่อวานนี้ที่ประชุมคอรมอลมีมติ

เป็นวันหยุดชดเชยสงกรานคุณผู้ชม
จากเดิมที่รัฐติดเราอยู่สามวันถูกไหม
ตอนนี้มาให้วันหยุดสงการหนึ่งวันก่อน
เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
อันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดราชการนะคะ
เพื่อที่จะชดเชยวันหยุดในช่วงสงกรานที่ผ่านมา
ดังนั้นก็จะทำให้มีวันหยุดต่อเนื่องกัน
สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม

เราได้หยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว

แล้วก็ยี่สิบแปดอันนี้คือหยุดอยู่แล้ว

ใช่ค่ะดังนั้นแหมเดือนกรกฎาคมนี้
มีหยุดยาวต่อเนื่องสี่วันนี้สองขยักเลยนะ
ล็อตนะฮะก็คือล็อตที่จะถึงนี้นะ

แล้วก็วันเข้าพรรษาแล้วก็วันหยุดชดเชยต่าง

เตรียมแผนการในการไปเที่ยวต่างจังหวัด กันแล้ว นะครับเต็ม แล้ว
และอีกล็อตหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนะฮะ

ถูกต้องเพราะฉะนั้นเตรียมวางแผนเที่ยวกันได้เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมโฮมสเตย์
รวมถึงร้านอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่าง
ได้เริ่มลงทะเบียนในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ
หลังจากนั้นเดี๋ยวสิบห้ากรกฎาคมเนี่ย

จะรับสิทธิ์ลดค่าที่พักค่าตัวเครื่องบิน
รวมถึงเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับค่าอาหาร
ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวในวันนั้นเนี่ย
ไม่เกินหกร้อยบาทต่อวัน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายกบอกว่า

รายงานผลการจัดประชุมสัมมนาตามต่างจังหวัด
หลังจากที่พบว่ายังมีงบประมาณบางส่วนเหลืออยู่
เพื่อที่จะส่งเสริมรายได้ให้กับโรงแรมแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้า
แต่การจัดที่พักก็จะต้องมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
นายกบอกว่าให้ไปดูว่า
จะมีการปรับการท่องเที่ยวในวันธรรมดาได้บ้างไหม

คุณอย่างหัวหินเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนไปกันเต็มเลยนะคะ
นายกก็เลยบอกว่าอยากสนับสนุนให้ไปเที่ยวในวันธรรมดาด้วย
ก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วมั้งช่วงวันหยุดธรรมดาเนี่ย ใช่
ก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวหัวหินกันเยอะนะ
ถูกต้อง เพื่อนผมไปมาบอกโอ้โหคนเยอะมากรถติดมาก
แล้วก็เส้นอีสานอย่างถนนมิตรภาพเส้นโคราชก็รถติดมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะทีนี้บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
สำหรับเกี่ยวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยระยะเวลาโครงการ
ก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
เขาก็ในโครงการนี้เขาจะมีรายการย่อย
คือมีรัฐสนับสนุนค่าใช้จ่ายโรงแรมที่พักเนี่ยจำนวน ห้า ล้านคืน ครับ
รัฐจะช่วยจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน
แล้วก็สนับสนุนค่าตัวเครื่องบินสองล้านใบ
ซึ่งผู้จองที่พักก็มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนค่าบัตรโดยสาร
ในลักษณะเป็นการจ่ายคืนผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าแอปพลิเคชันเป๋าตัง ครับ
แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อที่นั่ง
แล้วก็จองที่พักหนึ่งห้องก็จะได้รับสิทธิ์บัตรโดยสารไม่เกินสองใบ
ส่วนเรื่องของรถเช่าแล้วก็รถโดยสารไม่ประจำทาง
อันนี้คือเขาบอกว่ายกเลิกการสนับสนุนนะ
เพราะว่าตรวจสอบเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้
ทีนี้มันก็มีการสนับสนุนพวกค่าใช้จ่ายร้านอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอีกห้าล้านสิทธิ์ด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมคะจะต้องรอเข้าไปลงทะเบียน
แล้วจะต้องมีแอปเป๋าตังค์ด้วยนะเพราะว่าระบบเนี่ย
เขาจะทำมีการจ่ายเงินผ่านระบบนี้
ใจรอกันสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เหล่านี้นะครับ